ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเกิดขึ้นนะคะบนรถกู้ภัย
เจ้าที่กู้ภัยเขาบอกว่าเรื่องหลอนมาเกิดขึ้นบนรถ
เพราะอะไรเตียงที่มันเป็นลักษณะเหมือนเตียงผู้ป่วย
บอกก่อนว่ามันปรับขึ้นลงเอนได้
โดยที่ไม่ได้มีใครไปทำอะไรและไม่ใช่ระบบอัตโนมัติด้วยค่ะ
ไม่มีระบบไฟฟ้า

ไม่มีระบบไฟฟ้าไม่มีมอเตอร์

เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นแล้วมันขึ้นได้ยังไง
โอ้โห คุณผู้ชมคะ กู้ภัยบอกเจอแบบนี้กลางวันแสก
ใช้คำว่าหลอนนะคะดูใหม่ก็ได้ค่ะ

แล้วในระหว่างที่กำลังถ่ายคลิป
พูดด้วยว่าอันนี้ไม่เป็นไม่ใช่ระบบอัตโนมัติ
เป็นระบบแบบแมนนวลล้วนๆนะคะ
เนี่ยค่ะลองดูค่ะอันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
กับรถกู้ภัยโดยทางด้านของอาสากู้ภัยมูล

คุณเอกชัยเทพเสถียรอายุ สี่สิบ ปี
เจ้าตัวนี่แหละเป็นคนถ่ายคลิปแล้วเอาไปโพสต์ลงโซเชียล
แล้วก็ตกใจว่าเอ๊ะไอ้เตียงเนี้ยมันไม่ใช่ระบบอัตโนมัตินะ ปรับด้วยมือเท่านั้นที่สำคัญมันมีคันชักสำหรับปรับดึงเบาะขึ้น แน่นอนไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะคะ ก็เลยตกใจว่าทำไมมันถึงปรับขึ้นลงเองได้
ที่ผ่านมาคือจะเข้าไปทำความสะอาดภายในรถ
ปรากฏว่าระหว่างที่กำลังเช็ดอุปกรณ์ต่าง
เตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินอันนี้ที่อยู่ในรถ
ปรับขึ้นลงเองอย่างช้า
ตัวเองก็เลยงงว่ามันปรับขึ้นลงได้ยังไง

ว่าเตียงมันมีปัญหาต้องแก้ไขตรงไหนหรือไม่
หรือมันอาจจะเป็นเรื่องวิญญาณ
แต่ส่วนตัวยังไม่ค่อยเชื่อแต่ผมไม่ลบหลู่นะ

ปรากฏว่าอาจจะมีปัญหาที่กระบอกโชคอัพของเตียง
แล้วมันอาจจะเสียเพราะว่ามันใช้งานมานานแล้ว

แต่คนที่เห็นคลิปนี่เขาก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
เห็นตอนแรกตกใจแต่ สุดท้ายแล้ว ไม่น่าจะเป็นเรื่องลี้ลับอะไรนะครับ นั่นสิคุณ เออ